คุณผู้ชมคะคุยกับโฆษกองทัพบกนะคะพันเอกวินไทยสุวารีค่ะ

ฉันเพิ่งได้เห็นเนื้อข่าวที่โฆษกมีการแถลงไปนะคะ
ที่ฉันให้ให้ท่านสรุปความก่อนเลยค่ะ
ว่าตกลงความเข้าใจที่จะให้เข้าใจตรงกัน
ตกลง สี่พันห้าร้อย ล้านของปีงบประมาณ หกสาม ตามเอกสารเนี่ย
วันที่ยี่สิบเมษาที่ผ่านมาแปลว่าอะไรคะ
ตัวนั้นน่าจะเป็นเอกสารพูดถึงโครงการ
มีรหัสเลขงบประมาณว่ามีวงเงินที่ใช้
ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเม็ดเงินที่จะใช้จ่ายจริงอะ
ถ้าเป็นลักษณะของการยุทธโปรกรณ์พวกนี้
ส่วนใหญ่จะต้องกินเวลาอย่างน้อยสามปีสี่ปีห้าปี

อาจจะเข้าใจว่ามีการใช้ งบประมาณเนี่ยจำนวนนั้น
นะครับผมต้องต้องอาจจะต้องดูในรายละเอียดของการปฏิบัติจริง
ส่วนใหญ่จะน้อยกว่าหรือจะแบ่งการใช้เป็นอย่างไร

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเอาอิงตามเอกสารที่เป็นข่าวก่อน
ยังไงจะมีการซื้อรถตามจำนวนนี้
และใช้งบประมาณ สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านจริงตามนี้ก่อนถูกไหมคะ?
ลักษณะเนี้ยอย่างโครงการนี้เองเนี่ยในปีแรกเองเนี่ย
สมมุติว่ากำหนดเนี่ยหลังจากเราตกลงกันแล้วเนี่ย
ต้องในปีนี้อาจจะต้องมีการชำระกันที่ประมาณตัวเลขเก้าร้อยอย่างเงี้ยซึ่ง

ก็บอกแล้วว่าถ้าผูกพันแล้วก็ต้องตัดอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
ก็คงจะใช้ได้จริงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น

ทีนี้ในส่วนของ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยนะคะเท่ากับว่า
จะเริ่มจ่ายก็คือปีงบประมาณ
คือภายในกันยายนปีหกสามนี่แหละก้อนแรก
แต่ว่าตัดลงครึ่งหนึ่งเหลือสี่ร้อยห้าสิบล้านบาทครับผม

ค่ะแล้วก็ยังไงโครงการ
ฉันถามเอาใจประชาชนถามด้วยนะคะ
คือยังไงโครงการ สี่พันห้าร้อย กว่าล้านของโครงการนี้
ยังไงต้องจบโครงการแน่
ไม่มีเปลี่ยนแปลงแค่ยืดระยะการจ่าย
ระยะเวลาการรับของออกไปเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ฮะทุกโครงการเป็นแบบนี้หมดครับผม
หมายถึงของไม่ไม่ใช่ของกระทรวงของทุกเหล่าทัพอะฮะของทุกหน่วยราชการส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมด
ยกเว้นตัวเลขที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
กำลังพลนะครับซึ่งซึ่งผมไม่ได้มีรายละเอียด

น่าจะถูกตัดไปประมาณหมื่นล้านเนี่ยเกือบหมื่นล้านใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่มันแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เอง แต่มันคงมีอย่างในส่วนอื่นอีกซึ่งซึ่งซึ่งรายละเอียดมันเยอะมาก
นะครับผม ครับผม ค่ะ เอ๊ะจ่ายจ่ายกันจริงนี่เดือนไหนคะโฆษกคะ
ต้องแล้วแต่ข้อตกลงนะครับผมผมไม่แน่ใจเพราะว่าเรื่องเรื่องของการการจัดซื้อจัดจ้างของลักษณะเนี้ย
สิ่งของที่มันวางอยู่แล้วหยิบมาได้เลยจ่ายเงินไม่น่าใช่
ของพวกนี้อย่างน้อยถึงแม้จะเป็นของที่ที่อยู่ในประจำการก็ดีหรือนั่งแล้วก็ดี
มันต้องมีระบบการตรวจเช็คต้องมีระบบอะไรต่างๆนะในทางเทคนิคค่อนข้าง สลับซับซ้อนพอสมควร ค่ะถ้าเอาตามตัวเอก

โศกคะถ้าเอาตามตัวเอกสารของกรมสรรพวุธหารบกเนี่ยนะคะ
ก็คือในโครงการอันนี้เนี่ย สี่พันห้าร้อย กว่าล้านเนี่ยก็คือ ห้าสิบ คัน
ซึ่งเธออยู่ในกรรมธิการเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณด้วยเนี่ยนะคะ

ของกองทัพบกเนี่ยก็สั่งมาก่อนหน้านี้
เมื่อปีงบประมาณที่แล้วสิบคันถูกไหมคะ
น่าจะใช่แต่ผมขอขอเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้รายละเอียดทีหลังดีกว่าเพราะว่าเยอะมาก

ไม่เป็นไรค่ะแต่ทีนี้ความหมายของเอกสารตัวนี้เนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกก็คือว่าจริงแล้วมันต้องจ่ายงวดแรกเก้าร้อย
เพื่อที่จะให้มันมีผูกพันในปีถัดไป
เอางี้นะคะ ปีถัดไปเขาก็คงมีเงื่อนไขนะว่าในปีต่อไปเนี่ยต้องจ่ายประมาณเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วปีสุดท้ายเท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้พูดปีสุดท้าย
เขาอาจจะว่าเมื่อส่งของเสร็จครบตรวจรับกันเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องจ่ายถ้าส่วนใหญ่เขาพูดเป็นแบบนั้นมากกว่า
แต่เพียงแต่ว่าตัวเลขงบประมาณคือเราจะต้องของงบประมาณจากปีนั้นปีนั้นปีนั้นเอาไว้เท่านั้นเองครับผม